เอาไปดูของกินกันบ้างนะครับบะหมี่หมาล่าโอ้โหเขาคิดสูตรจนกระทั่งลงตัวแล้ว
แล้วเป็นเส้นบะหมี่แบนผมชอบมากเลยเส้นบะหมี่แบนเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ
ไปดูหน้าตามันหน่อยเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ครับเมนูเด็ดนี้ชื่อว่า
บะหมี่หมาล่าของร้านไฟเออร์หมาล่านะครับเป็นร้านสวยสไตล์จีนนะอยู่กลางเมืองสุราษฎร์ธานี
นางสาวเยาวลักษณ์ณวันเจ้าของร้านเล่าบอกว่าจุดเริ่มต้นของร้านนะครับมาจากการที่แฟนเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ส่วนเธอเนี่ยก็ชอบกินหมาล่าก็เลยเอามามิกซ์กันซะเลยนะครับ
พยายามปรับสูตรอยู่ร่วมปีอะนะกว่าจะได้บะหมี่หมาล่าที่อร่อยลงตัวไม่เผ็ดนะครับแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปนะครับ
เลือกใช้บะหมี่เหลืองเส้นแบนๆแบบดั้งเดิมนะครับมีความเหนียวนุ่มนะครับเพื่อให้เป็น signature ของทางร้านด้วยครับ
จุดเด่นของเราก็จะแบบน้ำซุปจะเข้มข้นมากค่ะ ถ้าเป็นผัดแห้งก็คือชาแน่นอนค่ะ คือหม่าล่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นก็จะเป็นเส้น signature ของ

ตอบรับดีมากค่ะตั้งแต่เปิดร้านมาเมื่อวาน
ก็ครบรอบสองเดือนที่เปิดร้านก็คือร้านแน่นทุกวัน
ขายดีมากตราแน่นทุกวัน
เจ้าของร้านนี่ยังมีอีกสักกว่ายี่สิบเมนูได้นะ

ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหมาล่านี่ลวกจิ้มจิ้มจุ่มหมาล่าก็มีนะฮะ
ใครอยากลองชิมบะหมี่หมาล่าหรือเมนูอื่นนะครับ

พิกัดของร้านนะครับอ่าอยู่ซอยจุฬาเก่าใกล้ตลาดสารเจ้า
หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
ร้านเปิดบ่ายนะครับบ่ายนะครับบ่ายสามถึงห้าทุ่ม
หยุดเฉพาะวันพุธที่หนึ่งกับวันพุธที่สามของสัปดาห์ของเดือนนะฮะ
นี่ครับสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สามของเดือน

ทางที่ดีก็ไปโทรไปสอบถามก่อน
แต่หมาล่าเนี่ยเขาบอกกินให้อร่อยมันต้องกินแล้วลิ้นต้องชานะ
ถ้าไม่ชาถือว่าไม่ใช่หมาล่าของแท้
เมื่อกี้เจ้าของร้านก็บอกไงมาแน่นอนนะฮะ
มันทำมาจากพริกอะไรอะทำไมดูมันเผ็ดเหลือหลายจริง

เคยกินเหมือนกันกินหมึกย่างใส่หมาล่า

เขาบอกว่า อิทธิพล ของหมาล่ามันมาจากจีน มันเผ็ดมาก
ทางตอนใต้มาแล้วก็ถ่ายทอดมาทางภาคเหนือของประเทศไทย
และคราวนี้ก็คนเริ่มชิมกันหมด
ประเทศไทยฮิตมาก จริง นะฮะ ตอนนี้ฮิตมากค่ะ